เพิ่มอีกสองแต่ว่าค่อยฟังใจเย็นเพราะว่าเป็นการตรวจย้อนหลัง
ผู้หญิงสองคนนี้เนี่ยกลับจากไนเจรีย
ทุกวันนี้หายแล้วนู่นกลับไปบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ยังรอกักตัว อยู่ ตาม มาตรการ ด้วยฉีด วัคซีน เพิ่มเติมนะคะ
การตรวจพบดังกล่าวเป็นการตรวจย้อนหลัง
ตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก
โดยนำเชื้อของผู้ติดโควิด สิบเก้า ที่เข้าประเทศไทยผ่านระบบกักตัวน่ะ
ไปตรวจซ้ำซิพบว่ามีสองรายครับติดโควิดสิบเก้าสายพันธุโอมิครอน
เลยถือว่าเป็นรายที่สองกับรายที่สามของประเทศไทยที่ตรวจพบ
คือทั้งรายที่สองและรายที่สามเนี่ยเป็นผู้หญิงครับ
กลับจากการไปทำกิจกรรมทางศาสนาที่ประเทศไนเจรีย
แล้วก็มีอาการเจ็บคอเล็กน้อยมีอาการไอ
เมื่อถึงประเทศไทยนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนก็เข้าสู่ระบบการกักตัวทันที
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ได้มาจากหกสิบสามประเทศต้นทางที่เราผ่อนผันให้เขานะนะฮะ
ก็เลยส่งเข้ารับการรักษาทั้งสองรายอาการน้อยแล้วก็หายไปปกติแล้ว
ตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ขอให้สังเกตอาการกักตัวอีกเจ็ดวันนะ
ส่วนหญิงไทยอีกคนนึงนะครับที่ไปทำกิจกรรมเดียวกันเนี่ยนะฮะนะครับ
ไปกับสองคนที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นเนี่ย เขาเขาไม่ได้มามาไทยเขาไปต่อสวีเดน
เราก็เลยไปถาม ถามสวีเดนคนที่ไปด้วยกันนั่นน่ะติดไหมสวีเดนบอกอ๋อติดเหมือนกันนะฮะ
ยอดผู้ฉีดวัคซีนกันบ้างเรามาดูหน่อยนะฮะอันนั้นเราสบายใจได้คือ
เจออีกสองแต่ไม่นับรวมเพราะเขาหายไปแล้วนะอ้าวยอดผู้ฉีดวัคซีนในไทยนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับก็ได้ สามแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยแปด โดสนะครับเป็นเข็มหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ด โดสนะครับ
เข็มสอง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ โดสนะครับแล้วก็เข็มที่สามนะครับ แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะครับ
แล้วเข็มที่สี่เนี่ย สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม รายรวมรวมรวมรวมรวมเก้าสิบ หกแล้ว
โดสนะครับก็ถ้าเป้าร้อยล้านโดสเนี่ยนะครับก็อีกยี่สิบสามวัน

ร้อยล้านโดสถึงถึงเป้าแน่นอน นะฮะแต่จริงๆมันต้องร้อยล้านโดสตั้งแต่ห้าธันวาคมแล้วอะ ค่ะ
ล้านในช่วงปลายปีตอนนี้เป้ากลับไปเป็นเหมือนเดิมยังไงก็ถึงฮะ
ไม่ต้องตกใจในฐานะที่เราเจอแต่ว่ามันเป็นข้อมูลทางสถิติ
อันนี้ถือว่าดี ตรวจย้อนหลังแล้วเจอต้องบอกอย่างนี้ตรงไปตรงมา ดีอันนี้ถือว่าใช้ได้ ใช่